จากเหตุการณ์ตายปริศนาที่มีร้านขายข้าวหมูแดง
ริมถนนราชพฤกษ์บางขุนเทียน

และทีนี้ตัวลูกสาวของผู้ตายผู้ตายเป็นพ่อ
ลักษณะเหมือนถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แต่ว่าลูกสาวของผู้ตายไม่เชื่อครับ
ว่าพ่อจะเสียชีวิตเพราะถูกไฟคลอกไฟไหม้
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
แล้วก็เผาร้านเพื่อที่จะอำพรางศพนะฮะ
ล่าสุดตำรวจก็สามารถที่จะสอบสวน
แล้วก็นี่แหละครับเชื่อตามที่ลูกสาวของผู้ตายเชื่อ
ก็คือไม่น่าจะเป็นการตายแบบธรรมชาติคือถูกไฟไหม้

ก็เลยไปตามจับตัวผู้ที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ว่าฆ่าเจ้าของร้านข้าวหมูแดงหรือเปล่า
ปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ยอมเปิดปากรับสารภาพแล้วนะครับ
ว่าลงมือฆ่าเจ้าของร้านข้าวหมูแดง
แต่ปฏิเสธไม่ได้ชิงทองแล้วก็เผาอำพรางครับ
คือความคืบหน้าคดีนี้คดีเพลิงไหม้
เผาร่างนายอนันต์แสงอุไรอายุหกสิบหกปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์รองผู้บัญชาการ
นำกำลังฝ่ายสืบสวนสอบสวนของตำรวจสนบางขุนเทียนเนี่ย
ไปเชิญตัวผู้ต้องสงสัยนะครับ คือนายอูนามสมมุติอายุ ห้าสิบแปด ปี
ที่บ้านพักย่านบางขุนเทียนเพราะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
โดยเมื่อวานนี้ที่สนบางขุนเทียนมีการสอบปากคำกันอย่างเคร่งเครียด
เพราะตำรวจสืบทราบมานะครับว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
นายอูผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ขณะเดียวกันยังพบพิรุษของนายอูหลายอย่าง
เนื่องจากนายอูมักไปมาหาสู่แล้วก็ชอบนั่งดื่มกินกับผู้ตายอยู่บ่อยครั้ง
อีกทั้งยังชอบนำทรัพย์สินมีค่าไปขายหรือจำนำเอาไว้กับผู้ตายด้วย
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนะครับนายอูใช้ยานพาหนะเป็นรถจักรยานยนต์
ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนสวมหมวกกันน็อกสีขาว
ซื้อน้ำมันบรรจุใส่แกลลอนจากปั๊มแห่งหนึ่งย่านถนนกาญจนาพิเศษ
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปที่บ้านของผู้ตาย
หลังจากที่มีการปิดร้านไปแล้วคือเวลาประมาณสี่โมงเย็น
คือร้านขายข้าวหมูแดงซึ่งเป็นบ้านด้วยนะฮะ

ทีนี้นายอูมาหานายอนันต์ผู้ตายที่บ้าน
ก่อนมีการแจ้งเหตุเพลิงไหม้ในบ้านพัก
หลังร้านข้าวหมูแดงเมื่อเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาที
ตำรวจไล่เลียงอะไรแบบนี้แหละครับ

นายอูผู้ต้องสงสัยรายนี้หลบหนีออกจากพื้นที่
หายไปนาน สี่ถึงห้า วันอีกกระทั่งย้อนกลับมาที่บ้านพัก
ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านของนายอนันต์ผู้ตาย

ขณะเดียวกันครับตำรวจตรวจตามร่างกาย
ของนายอูผู้ต้องสงสัยพบร่องรอยบาดแผล
คล้ายกับรอยข่วนทั่วร่าง พบเต็มไปหมดตามร่างกายของนายอูนะ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ทางแพทย์เนี่ยแหละครับดำเนิน
การตรวจดีเอนเอตามร่างกายของนายอู
ว่ามีดีเอ็นเอตรงกับของนายอนันต์ผู้ตายหรือไม่
เมื่อวานนี้นะนายอูยังปฏิเสธเสียงแข็ง
ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้ฆ่านายอนันต์
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ไฟไหม้

แต่คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเค้นสอบปากคำนายอูอย่างหนักครับ
พร้อมกับได้ติดต่อยาดของนายอูให้เข้ามาพูดคุยเกลี้ยกล่อม
จนสุดท้ายนายอูยอมเปิดปากรับสาภาพ
บอกว่าได้เป็นคนลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายอนันต์ผู้ตายจริง
โดยอ้างว่าหลังจากที่นั่งวินรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของผู้ตาย
เพื่อที่จะไปทวงพระเครื่องที่นายอูเคยเอาไปจำนำไว้กับผู้ตาย
จำนำไว้ถึงสามสิบองค์ ซึ่งผู้ตายเนี่ยให้ราคาเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น
ทีนี้นายอูก็เลยตั้งใจจะไปขอไถ่คืนจากนายอนันต์
แต่ขณะที่พูดคุยกันนะครับผู้ตายพูดจาไม่ดีใส่
ทีนี้มันก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันขึ้นมานะครับ
นายอูก็เลยผลักผู้ตายล้มลงหน้าประตูบ้าน
ก่อนจะขึ้นคร่อมใช้มือบีบคอจนนายอนันต์แน่นิ่งไป
แล้วก็ลากร่างของนายอนันต์เข้าไปในบ้าน
จากนั้นก็หลบหนีกลับที่พักโดยเขาบอกเขาไม่ได้วางเพลิง

ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้นายอูอ้างแบบนี้ครับ
อ้างว่าระหว่างทะเลาะมีปากเสียงกับผู้ตาย

แล้วไปโดนเตาถ่านที่กำลังอุ่นอาหารล้มกระเด็น
เตาถ่านตรงนี้มันล้มน่าจะเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้
ขณะที่สร้อยคอทองคำห้าบาทแล้วก็พระเลี่ยมทองของผู้ตาย
ลูกสาวผู้ตายบอกว่ามันหายไปนั้นนะครับ
ตัวนายอูอ้างว่าไม่ได้ขโมยไป
คาดว่าช่วงที่ต่อสู้กันทองมันอาจจะขาด
แล้วก็หลุดหายไปตั้งแต่ตอนนั้น
นี่เป็นล่าสุดของคดีนี้นะครับ
นายอูยอมรับสาภาพว่าขึ้นคร่อมร่างของนายอนันต์
แล้วก็บีบคอแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าตายหรือไม่
และไฟไหม้ไม่ได้เผาเพื่อที่จะอำพลางศพนะครับ